เด็กเล็กเวลาที่แบบบ้านอยู่ใกล้ถนน

ถูกต้องค่ะแล้วอันนี้ก็วิ่งปรู๊ดเหมือนกัน
ถ้าไม่ได้ชายชุดดำกับไม่ได้รายเดอร์คนนี้
นี่โอ้โหไม่รู้ว่าเด็กน้อยจะเป็นยังไงเหมือนกันค่ะ
โอ้โหจังหวะนี้ค่ะเหมือนกับน้องวิ่งพุ่งออกมาจากซอยแบบ
แล้วตรงนั้นคือถนนใหญ่คุณ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหจังหวะที่แบบเฉียดฉิวมากเลยนะ

คือยอมทิ้งรถจักรยานยนต์เลยคุณ

แต่คว้าไปอุ้มตัวเด็กเอาไว้ก่อน
แล้วไปอุ้มตัวเด็กเอาไว้ได้
ประกอบกับผู้ชายชุดดำคนนั้นเนี่ย

โอ๊ยลูกเอ้ย พ่อแม่เห็นคลิปนี้แล้วใจจะวายนะคะ คลิปนี้เนี่ยคนที่เอามาโพสต์นะ ครับ อือฮึ
แล้วสิ่งที่กลัวที่สุดเลยก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ
พอเห็นภาพนี้พูดไม่ออกเหมือนกันนะคะ

ก็คือภาพมอเตอร์ไซค์ของแฟนเธอล้มอยู่ข้างทาง

โอ๊ยแฟนเธอประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า ไรเดอร์ประสบอุบัติเหตุเองหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เธอเอาคลิปมาประกอบในภายหลังแล้วบอกไม่
ใช่ที่มาที่รถจักรยานยนต์ของแฟนหนุ่มของเธอล้มแบบนี้เพราะแฟนหนุ่มทิ้งรถวิ่งไป ช่วยเด็ก ค่ะใช่ ใช่เนี่ยแล้วเป็นภาพแชทที่คุยกับแฟนหนุ่มเนี่ยนะคะบอกว่าทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ไปช่วยเด็กมาเด็กวิ่งจากหมู่บ้านไปกลางถนนคุณชมัยแฟนครับ
ถามด้วยความเป็นห่วงแหละแต่ว่าแฟนหนุ่มก็บอกนะไม่มีใครเป็นอะไร
ตอนแรกเธอก็ตกใจว่าแฟนหนุ่มเอาภาพแบบเมื่อกี้มาให้ดู
นึกว่าเกิดอุบัติเหตุกับแฟนหนุ่มของเธอ
ห่วงแม้กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองจะเป็นรอย

แต่ว่าเอาชีวิตเด็กให้รอดเอาไว้ก่อนนะคะซึ่งคุณชมัยเนี่ยนะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมง
เมื่อวันที่ สี่ มีนาที่ผ่านมา จุดตรงนี้อยู่ริมถนนพระองค์เจ้าสายตลาดลาดสวายที่ลำลูกกาปทุมธานีนะคะ
วันนั้นเนี่ยแฟนหนุ่มของเธอคือคุณพีรพงศ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี คือไปรับอาหารในหมู่บ้านแถวๆนั้นล่ะค่ะ
แล้วสังเกตแหละว่าเด็กวิ่งออกจากหมู่บ้านข้ามไปหาผู้ชายที่อยู่ตรงเกาะกลางนั่นน่ะซึ่งเด็กวิ่งแบบปรู๊ดแบบเร็วมากจริงๆอะค่ะ
ตัวคุณพีรพงศ์รายเดอร์เนี่ยทิ้งมอเตอร์ไซค์เลยไปคว้าตัวเด็กไว้ได้ก่อนโอ้ยรอดได้แบบบุดหวิดเหมือนกัน
ดังนั้นถ้าเกิดบ้านที่อยู่ใกล้กับถนนอันนี้เราต้องระวังเด็กให้ดีเลยนะเพราะ เด็กเนี่ยวัยเนี้ยกำลังวิ่งแล้วก็เร็วมากจริงๆค่ะ ครับ ครับ